ทีนี้มาถึงเหตุการณ์นี้ที่เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะอยากรู้
ก็ไปส่งของตามที่เขาสั่ง

มันมีเรื่องมีราวมาแบบนี้

ภาพจากกล้องวงจรปิดเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ
ตอนที่รายเดอร์เนี่ยเดินออกมาจากอาคาร
เพื่อจะกลับไปที่รถของตัวเองที่จอดอยู่
แล้วมีรปภเดินเข้ามาโอ้ยตะลุมตุมบอลกันอย่างนี้เลยนะคะ
เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมคือจับภาพไว้ได้หมดเลยทุกขณะที่เกิดเหตุ
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยมีคนอื่นเขาพยายามจากคนที่เห็นเหตุการณ์แถวนั้น
เข้ามาช่วยกันแยกทั้งคู่ออกจากกัน
อธิบายเหตุการณ์เอาไว้แบบนี้ว่า อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ศูนย์อาหารแถวปากซอยทองหล่อ สิบเอ็ด
วันเกิดเหตุรายเดอร์หนุ่มคนนี้ไปส่งอาหารตามที่สั่ง
หมายเหตุเนี่ยปกติเวลาเราสั่งอาหารพี่ปอคุณผู้ชมก็น่าจะรู้ดี
เดี๋ยวนี้ใครก็สั่งมันจะมีช่วงหมายเหตุ
แล้วเราจะระบุบอกเขาไว้ว่า
ส่งตรงนี้นะพี่หรือวางเอาไว้เลยนะพี่
ลูกค้าบอกไว้ว่าไปส่งที่หน้าลิฟต์นะ
แล้วก็เลยเดินไปถามกับรอพอว่าพี่ลิฟต์อยู่ตรงไหน
ลูกค้าบอกให้ผมไปส่งตรงลิฟต์รอปภก็ถามกลับมาว่า
ไปส่งร้านไหนล่ะมีตั้งหลายร้าน
แต่ว่าให้ไปเจอกันตรงลิฟต์แล้วรอปภคนนั้นก็ยังถามแบบเดิม
เขาก็เลยบอกแล้วทำไมแค่นี้บอกไม่ได้
ก่อนที่จะมีรบพออีกคนมาบอกทางให้เขา
เขาก็เลยเอาอาหารที่ลูกค้าสั่งไปส่งให้ได้
แล้วก็เจอลูกค้ายืนรอรับอาหารอยู่แล้ว

จังหวะที่เดินกลับเห็นว่ารอปภคนเดิมที่ตอนแรกเข้าไปถามทางอะ
โวยวายอยู่แบบนั้น รายเดอร์ก็เลยบอกไปว่า อ่า
ก็แค่บอกว่าลิฟต์อยู่ตรงไหนก็แค่นั้นเอง
เพราะลูกค้ายืนรออยู่แต่ไม่เข้าใจทำไมไม่ให้ความร่วมมือ

ก่อนที่รอพออีกคนจะพูดขึ้นมาว่า เอ็งจะเอายังไงกับพวกกู จะเอากับกูไหมเออเขาก็เลยตอบไปว่าก็แค่ให้ความร่วมมือแค่นั้นไม่ต้องมา อืม
พี่ไม่มีใครกลัวใครหรอกพอพูดเสร็จเดินไปที่รถและเป็นภาพอย่างที่เห็น
โดนเข้ามาต่อยรุมทำร้ายนั่นแหละค่ะ
ตอนนี้ยังไม่รู้นะความคืบหน้าตกลงรายเดอร์หนุ่มคนนี้นะ
เขามีการไปแจ้งความอะไรแล้วหรือยังล่ะค่ะ
แค่ถามทางเองนะ คือจริงมันก็ไม่น่าจะโมโหเดือดอะไรกันขนาดนั้นนะคะ
ก็เอาอย่างนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ารอปภเขาจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้ไหม
จริงชี้แจงไม่ได้นะมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นที่เราไม่รู้ก็ได้ ใช่ค่ะ